เราพูดได้ว่าทุกพื้นที่มันเป็นพื้นที่เสี่ยงแบบนี้คงไม่ผิดหรอก
ไปไหนก็เสี่ยงหมดนะครับเราต้องป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยที่สุด
เพราะว่าคนในวงการบันเทิงเองก็ติดเพิ่มขึ้นทุกวัน
ล่าสุดคุณป้องนวัดเองก็ออกมาประกาศว่าตัวเองนั้นติดโควิดสิบเก้านะฮะ
ก็มีทั้งการถ่ายรายการมีทั้งไปฟิสเน็ตแล้วก็มีการนั่งเรือไปที่เกาะเต่าด้วยนะครับ
เมื่อคืนนี้คุณป้องนวัดนะครับพระเอกดังแล้วก็พิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดงของทางไทยรัฐทีวีด้วย
แจ้งข่าวเรื่องของการติดโควิดสิบเก้า
ไทม์ไลน์เอาไว้ตั้งแต่วันที่เก้าเมษายน
มีถ่ายรายการสองรายการมีไปฟิตเน็ต
แล้ววันที่ สิบสาม เมษายนขับรถส่วนตัวไปลงเรือลมพระยาข้ามไปรีสอร์ทที่เกาะเต่า
ระหว่างนั้นก็มีกิจกรรมส่วนใหญ่ก็พักอยู่ที่รีสอร์ทนะฮะ
แล้วก็เดินไปซื้อกระฟงกาแฟบ้างตามร้านตามคาเฟ่ต่างนะ
ซึ่งทริปนี้คุณป้อมบอกว่าเขาไม่ได้ไปดำน้ำนะฮะแล้วก็ไม่ได้ไปสังสรรค์แต่อย่างใด
เพราะว่าทุกที่ก็ปิดหมดตามมาตรการที่ทางการนั้นได้ประกาศขอความร่วมมือไป
ทีนี้หลังจากที่เดินทางไปวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะฮะก็เดินทางกลับมา
เริ่มรู้สึกตัวว่าตัวร้อนปวดเมื่อยตามร่างกาย
ก็เลยกังวลใจไปตรวจหาเชื้อนะฮะสักประมาณหลังเที่ยงคืนได้
พอวันรุ่งขึ้นมีการโทรมาแจ้งว่าติดโควิดสิบเก้าในวันที่สิบแปดเมษายนนะ
ซึ่งไทม์ไลน์ที่มีการโพสต์ไปในโซเชียลมีบุคคลหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์เอาไว้ว่า
เรือรอบที่คุณป้องนั่งเรือไปเนี่ยท่ามเรือลมพระยาเนี่ยที่ไปเกาะเต่ารอบแปดโมงเนี่ย
ในเรือลำนั้นมีคนติดโควิดสิบเก้า
ก็คาดการณ์ว่าคุณป้องน่าจะไปติดจากเรือลำนั้นในวันที่สิบสามเมษายน
แล้วไปออกอาการวันที่สิบเจ็ดรู้ผลวันที่สิบแปด
ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบไทม์ไลน์ว่าบุคคลในเรือลำนั้นเป็นใครอย่างไร
แล้วก็ไปติดบนเรือกันจริงหรือไม่อย่างไรนะฮะ
ซึ่งคุณป้องเองก็มีการขอโทษคนที่ไปพบเจอแล้วก็คนที่ทำงานด้วยใกล้ชิด
พบกันแล้วก็ขอให้ไปตรวจหาเชื้อ
ตอนนี้คุณป้องอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย
แต่ว่าไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่เก้าจนถึงวันที่สิบเจ็ด สิบแปด
คุณป้องไม่ได้มีการเข้ามาถ่ายรายการที่ไทยรัฐทีวีนะ
แต่ว่าก็เป็นไทม์ไลน์ที่แจ้งออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่เก้าถึงสิบแปดเมษายนนะครับ
ส่วนนักร้องรุ่นใหญ่ขวัญใจผมคุณปั่นภัยบูลเกียรติเขียวแก้ว
ปัจจุบันพี่ปั่นอายุหกสิบแปดปีแล้วนะ
เข้าตรวจวันที่สิบสี่เมษายนแล้วก็ผลออกมาวันที่สิบห้าเมษายนว่า
พี่ปั่นเนี่ยติดโควิดสิบเก้าตอนนี้เข้าโรงพยาบาลเรียบร้อย
อีกคนคนขวามือครับคุณขันเงินเนื้อนวล
นะครับนักร้องวงไทเทเนียม

ใช่คือสองเมษายนจำได้ไหมย้อนไป
เขาไปเล่นกับเวย์ไทเทเนียมเวย์ติดเชื้อไปแล้ว
คุณขันเงินไปตรวจครั้งแรกเก้าเมษายนผลเป็นลบ
หลังจากกักตัวเจ็ดวันแล้วก็ไปตรวจรอบสอง สิบเจ็ดเมษายน
คือเขาโพสต์ว่าติดพร้อมกับสามีนะ
ล่าสุดน้องมีบุญฮะเนี่ยครับที่อุ้มอยู่นะครับ
ลูกชายสองขวบติดโควิดแล้วเหมือนกันนะ
แล้วหมอบอกว่าคือเชื้อไม่เยอะเชื้อไม่เยอะแต่เด็กก็น่าเป็นห่วงนะ
ส่วนอาต้อยกับอาเปี๊ยกนะไม่ติดนะเออนะฮะ
คือขออนุญาตย้อนกลับไปนิดหนึ่งกรณีของคุณขันเงินนะคะ
ขออนุญาตนิดนึงนะคะที่บอกว่าน่าสนใจเนี่ย
คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตดีนะคะบอกว่าวันที่สองเมษาเนี่ย
เขาไปเล่นกับวงไททาเนียมแล้วก็ไปแสดงคอนเสิร์ตที่ร้าน
พบผู้ติดเชื้อจากสถานที่ดังกล่าวคุณขันเองก็เลยเดินทางไปตรวจหาเชื้อ
วันที่เก้าเมษายนผลออกมาเป็นลบหลังจากนั้นกักตัวจนครบสิบสี่วัน
ประเด็นนี้น่าสนใจครบสิบสี่วันแล้วก็เลยออกเดินทางไปในพื้นที่ต่าง
แต่ก็ยังคงเฝ้าระวังพอพบครบกำหนดกักตัว
ผมก็เดินทางไปตรวจหาเชื้ออีกครั้ง สิบเจ็ด เมษายน
ปรากฏว่าผลครั้งที่สองนั่นแหละออกมาเป็นลบแปลว่าอะไร
ถึงแม้ว่าคุณจะครบกำหนดกักตัว สิบสี่ วันแล้ว

คุณต้องกักตัวก่อนอาการมันจะออกนี่แหละฮะ

และช่วงแรกนั้นพอไปตรวจไม่เจอปั๊บ

ไปเที่ยว อย่าออกไปไหน อ่าสบายใจปั๊บ

ทำการกักตัวครบสิบสี่วัน

แล้วไอ้สิบสี่วันแล้วก่อนที่จะไปตรวจอีกทีสิบเจ็ดเนี่ย
คือสามวันนี้เขาก็ไปที่ไหนที่ไหนไปแล้วถูกไหมคะ
นี่แหละค่ะ อ่าทีนี้ต่อเลยค่ะค่ายกันตนานะคุณผู้ชม ระวังด้วย
มีการแจ้งมาน่าสนใจค่ะบอกว่า ดารานักแสดงในสังกัดสามคนก็เป็นโควิดเหมือนกัน
แล้วก็สองสาวค่ะคุณมินพุทธิดาสมัยนิยมคุณเซียอนาตาเซียโอโกเย
ทั้งสามคนไปตรวจหาเชื้อเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายน
รู้ผลคือ สิบแปด เมษายนว่าตัวเองติดโควิด
โดยคุณบอสได้มีการโพสต์ไทม์ไลน์คือวันที่ห้าเมษายน

ใช่คาดว่าติดมาจากที่นี่แหละค่ะ
วันที่เจ็ดเมษายนรู้ว่ามีคนติดเชื้อก็เลยกักตัวอยู่ที่คอนโด
วันที่สิบหกเมษายนมีอาการไอคันคอ
และไปตรวจหาโควิดคือ สิบเจ็ด เมษายนแล้วก็ สิบแปด เมษา

ย้ำนะเรื่องของการกักตัวสำคัญมาก
สำคัญมากจริงเพราะอาการมันจะออกในช่วงท้าย
ของการกักตัวคุณต้องอย่าปล่อยให้มันเราไปแพร่เชื้อเนอะ
อัปเดตอาการล่าสุดว่าร่างกายก็ดีขึ้นนิดหน่อย
ทานอาหารได้เยอะขึ้นนะแต่ยังคงมีอาการคลื่นไส้

หมอให้ตายาต้านไวรัสลงปอดแล้วนะฮะเป็นวันที่สี่แล้วล่ะ
ซึ่งไม่มีอันตรายกระทบถึงลูกในคัน
แล้วก็ฉีดยามโรคเลือดและริ่มเลือดวันละหนึ่งเข็ม
คุณหมอก็ยืนยันว่าไม่กระทบกับลูกในคันด้วย
ส่วนแวดวงการเมืองก็มีอีกหนึ่งท่านที่ติดโควิดไป
คุณปิยะปิตุเตชะนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมรยอง
เป็นพี่ชายของคุณสาธิตปิตุเตชะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็มีการโพสต์ว่าติดโควิดสิบเก้าตอนนี้รักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว
เรื่องต้นไม่รู้ว่าติดเชื้อจากที่ไหนเหมือนกัน
เพราะได้ไปเปิดงานหลายงาน น่ากลัวตรงนี้เพราะ ไม่รู้ไปไหนแล้วก็ไปหลายงานซะ โอ้โห ค่ะ
เพราะว่าเป็นนายกอบจนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมภารกิจเยอะไปเจอผู้เจอคนเจอชาวบ้านเยอะนะฮะเริ่มมีอาการป่วยตัวร้อนปวดเมื่อยตัวตั้งแต่สิบสี่เมษายน
แต่ก่อนหน้านั้นไปไหนมาเยอะแยะมากมาย
แล้วก็ไปตรวจสิบหกนะฮะรู้ผลสิบเจ็ดเมษายนนะครับ